มีผู้ชมหลายท่านถามเข้ามาว่าเรื่องมาตรการเข้มข้นที่ปิดสถานบริการต่างๆ
รวมทั้งโรงเรียนในกรุงเทพและปริมณฑลมันรวมถึงต่างจังหวัดหรือเปล่า
คำสั่งนี้เฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑลแต่ว่าต่างจังหวัดเป็นเรื่องนโยบายของจังหวัดนั้น
แล้วแต่ แล้วแต่ผู้ ว่าแต่ละจังหวัดเขาจะดำเนินการยังไง อ่าแล้วแต่แล้วแต่นะฮะ อ่าแต่
มติที่ออกมาเป็นเฉพาะในกรุงเทพและปริมณฑล
ย้ำให้ฟังชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีออกมาแถลง
หลังประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้สถานบริการในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
ให้บริการเป็นเวลา สิบสี่ วัน นับตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม
นะคะพวกร้านนวดไทยนวดแผนโบราณผับบาร์ต่าง
พรุ่งนี้ปิดตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงสิ้นเดือนนะคะ
รวมถึงโรงเรียนและมหาวิทยาลัยด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็ขอแนะนำคนไทยในต่างประเทศด้วย
ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้ไม่ต้องเดินทางกลับมาประเทศไทยนะคะ
แต่ถ้าต้องกลับมาจริงจะต้องยอมรับข้อกำหนดในการกักตัวอย่างเข้มงวดด้วย
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดในไทยตอนนี้นะคะ
สาธารณสุขพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่ม สามสิบ รายค่ะ
แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มก้อนเก่าที่มีการติดตามตัวมาตรวจ
จากเวทีมวยแล้วก็สถานบันเทิงมีทั้งหมดสิบสี่ราย
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ป่วยใหม่ค่ะ สิบหก รายด้วยกัน
สาเหตุคือการกลับจากต่างประเทศแล้วก็ไปสัมผัสต่างชาติอย่างใกล้ชิด
มีจำนวนรอสอบสวนโรคเพิ่มหกรายนะคะซึ่งหกรายนี้เนี่ยอยู่ที่ปัตตานี
คือที่ปัตตานีมีชาวปัตตานีเจ็ดคนเดินทางไปร่วมงานเผยแพร่ศาสนาที่มาเลเซีย
ก่อนที่มาเลเซียจะปิดประเทศช่วงต้นเดือนมีนาคม
แล้วกลับมาเมืองไทยเขามีอาการไข้สูง
ส่วนอีกหกคนตอนนี้รอสอบสวนโรคอยู่นะคะเพราะมีอาการเข้าข่าย
ตอนนี้ก็มีการกักกันแล้วก็วางมาตรการแล้ว
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็มีการเรียกประชุมด่วน
ซักซ้อมสถานการณ์แผนรับมือเรื่องนี้แล้วด้วยนะคะ
สำหรับประเด็นเรื่องของผู้ป่วยสถิติ
ตอนนี้สถิติผู้ป่วยในประเทศสะสมของเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
รักษาหายไป สี่สิบเอ็ด รายแล้วนะคะ
แล้วก็รักษาในโรงพยาบาลตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย

วันนี้มีผู้ป่วยเดิมสามรายได้รับการรักษาจนหาย
แล้วก็กลับบ้านได้แล้วด้วยจะได้คลายกังวลกันนะคะ

ไม่ได้เป็นแล้วตายที่โอกาสเสียชีวิตก็มี
แต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วแต่ภูมิของแต่ละคนด้วยนะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของเตียงค่ะ

มีคนออกมาโพสต์ในโซเชียลว่าเตียงไม่พอ
มันเกิดอะไรกันขึ้นนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณ
อธิบดีกรมการแพทย์นะคะก็บอกว่ากระทรวงสาธารณสุข
แก้ปัญหาเรื่องจำนวนเตียงในการรองรับผู้ป่วยแล้ว
สัปดาห์นี้จะมีเตียงรองรับผู้ป่วยประมาณ สี่ร้อย เตียงค่ะ
ที่โรงพยาบาลบางขุนเทียน สามสิบ เตียงรับได้เลยทันที
และในอนาคตจะรับเพิ่มได้เป็น สองร้อย เตียงนะคะ
รวมไปถึงโรงพยาบาลศรีธัญญาโรงพยาบาลทหารอากาศทุ่งศรีกัน
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล แล้วก็โรงพยาบาลเอกชน
อีกสองแห่งโรงพยาบาลวิพารามชัยประการ
แล้วก็โรงพยาบาลพระมงกุฎขออภัยโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะคะ ซึ่งแผนการรองรับในอนาคต
อาจจะมีการใช้หอพักหรือโรงแรมมาปรับเป็นสถานที่พักฟื้นดูอาการสำหรับคนป่วยที่ไม่ได้มีอาการรุนแรงมาก
รักษาผู้ป่วยได้ราว๖๗๐๐คนมีการกระจายยาไปยังโรงพยาบาลทั่วประเทศและกระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมสั่งมาเพิ่มอีกหลายหมื่นเมตรแล้ว
มั่นใจว่าจะเพียงพอต่อการรักษา แต่สาธารณสุขเองก็จะต้องบริหารจัดการการใช้ยารักษาให้ดีด้วยนะคะ
เพราะว่าดูจากจำนวนยาตอนนี้เนี่ยมันยังมีปริมาณที่เกินกว่าผู้ป่วยสะสมของเราอยู่
ส่วนกรณีที่มาเลเซียประกาศปิดประเทศนะคะ ตอนนี้มีผลกระทบอะไรกับเราบ้าง
ตรงข้ามกับเมืองรันตูปัญญังรัฐกะลันตันของมาเลเซียเลย
ปรากฏว่าบรรยากาศคึกคักกว่าทุกวันที่ผ่านมาเลยนะคะ

เพราะชาวมาเลเซียเขาเดินทางกลับเข้าประเทศกันเป็นจำนวนมาก

แล้วก็การจราจรบริเวณด่านพรมแดนก็เลยติดขัดค่ะ
มาเลเซียเขามีการประกาศปิดประเทศ สิบสี่ วัน
ก็คือตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะคะ
โดยจะห้ามคนในประเทศออกนอกประเทศ
ห้ามชาวต่างชาติเข้าประเทศด้วย
เป็นการสกัดกั้นและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
แต่ก็ยังอนุญาตให้คนไทยและชาติต่างออกไปได้นะคะ
นอกจากนี้นายปรีชานวลน้อยในอำเภอสุไหงโกลก
ก็มีการจัดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำรวจท่องเที่ยว
แล้วก็อสมจัดทำประวัติบุคคลที่เดินทางเข้าประเทศอย่างละเอียดด้วย

ที่อาจจะติดโรคโควิด สิบเก้า จากมาเลเซียมาได้เช่นเดียวกันค่ะ

ว่าอยากจะให้ตอนนี้ปิดประเทศไปเลยได้ไหมอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลเขาจะดำเนินนโยบายอย่างไร

กับเรื่องของมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้า